คุณครูอย่าหัวร้อนเลยนักเรียนบอกแบบนี้
เพราะว่ามันมีคลิปออกมานะครับว่าคุณครูกำลังตรวจงานของเด็กนักเรียน
ปรากฏว่าคุณครูคงไม่พอใจกับการส่งงานของเด็ก
ก็เลยปลาสมุดนักเรียนของเด็กปลาออกไปนอกห้องนู้น

เด็กเขาเลยถ่ายไว้บอกปกติคุณครูสอนดีนะ
แต่ในบางครั้งคุณครูก็โมโหแบบนี้แต่ไม่เคยเห็นว่าโมโหแรงขนาดนี้
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะครับ
โอ้โหปลาทิ้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มาลงโทษเด็ก
นี่เกือบเกือบทั้งห้องไหมเนี่ย
คืองานของเด็กที่เขาแบ่งกลุ่มกันในวิชา
ภาษาไทยห้ากลุ่มเนี่ยครูคงจะไม่พอใจงานที่เด็กส่งนะครับ
คือบางเด็กบางกลุ่มเนี่ยส่งนะเด็กบางกลุ่มไม่ส่งงานนะฮะ
บางคนไม่มีงานส่งเลยบางคนทำมาไม่ดีครูปาทิ้งหมดเลยนะครับ
แล้วก็เป็นคลิปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็มีการโพสต์ไว้แบบนี้บอกว่า
โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไปครูปารองเท้าใส่นักเรียน
ฉีกสมุดปลาสมุดสาดน้ำใส่นักเรียนมันสมควรแล้วหรือที่ทำกันแบบนี้คุณมาเป็นครูได้อย่างไร
แล้วก็โรงเรียนประจำอำเภอหนึ่งในขอนแก่น
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่โรงเรียนมันจาศึกษา
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทีนี้ก็ไปคุยกับรองภูมิในการโรงเรียนรองวิเชียนชาโนศรี
รองผู้มนวยการบอกว่าได้เรียกครูคนดังกล่าวมาสอบถามแล้วนะ
หลังจากที่คลิปมันเผยแพร่ออกไปได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยนะฮะ
ทีนี้คุณครูก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครูก็สอนวิชาภาษาไทยนักเรียนชั้นมห้าทับสี่
ขณะที่ตรวจงานนักเรียนปรากฏว่ามีนักเรียนส่งงานกันไม่ครบ
เด็กบางคนไม่ส่งงานเลยที่สั่งไปเนี่ยนะครับ
และครูเป็นคนตั้งใจในการสอนแต่นักเรียนไม่สนใจแบบนี้
ครูก็เลยโมโหครับก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี่แหละฮะ
เบื้องต้นทางฝ่ายบริหารก็ตักเตือนคุณครูท่านนี้แล้วนะครับ
และให้ครูท่านนี้ไปพักก่อนพักไว้ก่อนนะฮะ
ให้คุณครูท่านอื่นมาสอนวิชานี้แทนนะครับ
แล้วก็เตรียมส่งผลการสอบสวนข้อเท็จจริง
ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นเขต ยี่สิบห้า
เพื่อพิจารณาเรื่องของบทลงโทษต่อไปนะครับ
คือแม้ว่าจะเป็นคุณครูที่ดีแล้วก็ตั้งใจในการสอนมาตลอดนะ

มันก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
แล้วก็เด็กเขาก็ร้องเรียนเด็กเขาภาวะนะ
เด็กเขาตกใจเห็นครูเป็นแบบนี้นะครับ
โดยนักเรียนหญิงที่เป็นคนถ่ายคลิป

คือเห็นแล้วล่ะว่าคุณครูทำไมโมโหนักโมโหมาก
ถึงขนาดปลาสมุดของนักเรียนออกนอกห้องแบบนี้นะครับ
เพื่อนก็เลยบอกถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้นะฮะ
ก่อนจะนำคลิปไปโพสต์ลงในสตอรี่ไอจี

และสุดท้ายมันก็หลุดลงไปในโลกโซเชียลนะครับ

เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงท่านอาจารย์ก็มีความเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจสอน
อยากให้นักเรียนทุกคนได้ดีเนาะ ค่ะ

แต่บางคนก็ยอมรับนะว่าผิดไม่ได้ส่งงานส่งการบ้านเลยนะฮะ
ส่วนนักเรียนหลายคนก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้
คืออยากให้คุณครูใจเย็นลงนะครับ
คือที่ผ่านมาครูก็มีโมโหบ้าง
แสดงอาการแบบนี้บ้างแต่ไม่เคยเห็นหนักเท่านี้
เด็กก็เลยตกใจนะครับ
และไม่อยากให้ครูหัวร้อนแบบนี้อีกนะครับ
นักเรียนก็ไม่สบายใจนะ
ก็มีนักเรียนบางคนก็ไปกราบขอโทษคุณครูด้วยเช่นกัน
คุณครูก็ได้ขอโทษเด็กด้วยเช่นกันนะครับ
แล้วก็เด็กทุกคนก็รู้ว่าคุณครูมีความหวังดี
แล้วก็เป็นคุณครูที่ตั้งใจสอนแต่อย่าหัวร้อนขนาดนี้นะฮะ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
พี่เบิร์ตนะพี่เบิร์ตเรียกพี่
ฝากบอกน้องน้องเองก็ต้องทำงานให้ครบให้ดี
ส่วนคุณครูก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ นะฮะ อืม นะครับ